ส่วนเรื่องของอุโมงต้นไม้น่านนะครับ
ที่จะมีการก่อสร้างเส้นทางน่านท่าวังผาระยะทางสิบห้ากิโลเมตร
เพื่อประโยชน์ในเรื่องของการคมนาคม
เรื่องนี้เป็นประเด็นมาตั้งแต่เดือนมีนาคมปีที่แล้ว
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยนะครับถึงข้อถกเถียงกันว่า
ควรจะมีการตัดหรือควรจะมีการอนุรักษ์
ควรจะมีวิธีการในการทำเส้นทางอ้อม

ภาคของประชาชนที่ต้องการให้ตัดต้นไม้เพื่อสร้างถนน

ปรากฏว่าผลการประชุมในเบื้องต้นนะครับ
มีมติให้ตัดอุโมงต้นไม้เพื่อรองรับการขยายถนนนะครับ
โดยนายอาพรนินสิริรักษาการศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดน่าน

รองภูมิในการแขวงการทางน่านที่สองประชุมร่วมกัน
มีตัวแทนภาคประชาชนที่รับความเดือดร้อนจากอุโมงต้นไม้
และกลุ่มอนุรักษ์อุโมงค์ต้นไม้นำโดยนายชายหลวงดิษฐบำรุงนะครับหลังพบว่าอุโมงค์ต้นไม้ช่วงกิโลเมตรที่ สิบสามถึงสิบสี่ ตำบลผาสิง
อำเภอเมืองน่านระยะทาง แปดร้อย เมตร ที่ส่วนใหญ่เป็นต้นจามจุรีกว่าร้อยต้น
ถูกตัดแต่งกิ่งเหลือเพียงลำต้นเท่านั้น
บางคนบอกว่าโอ้โหอวสารแล้วนะครับ
โมงต้นไม้แม้จะว่าเป็นต้นจามจุรีก็ตาม
แต่ว่าทางการทางหน่วยงานเขาบอกว่าเพื่อความปลอดภัย
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาฝนตกหนักใช่ไหม
ฝนตกหนักมีพายุพัดลมแรงนะครับ
ก็มีความจำเป็นต้องตัดต้นไม้เหล่านี้
เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ
โดยการประชุมเมื่อวานนี้นายอุดมชำนาญยารอง

ก็ชี้แจงนะครับว่าการตัดกิ่ง

เพราะว่าที่ผ่านมาอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้ง
โดยที่ประชุมมีมติให้ก่อสร้างถนนสี่เลน

เส้นน่านท่าวังผาระยะทางกว่า สิบห้า กิโลเมตร

เพื่อรองรับการสัญจรและโลจิสติกที่จะเพิ่มขึ้น
ส่วนต้นไม้ที่อยู่บริเวณอุโมงต้นไม้ แปดร้อย เมตร
ให้มีการปรับรื้อตามความเหมาะสมของการก่อสร้าง
ตรง แปดร้อย เมตรแหละครับ ที่เป็นข้อถกข้อเถียงกันมาหลายต่อหลายครั้ง
ตั้งแต่ครั้งที่แล้วเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อย
หลังจากนั้นนักอนุรักษ์ก็ขอเถอะขอแปดร้อยเมตรตรงนี้ไว้

ไม่เหลืออุโมงต้นไม้น่านให้เป็นสัญลักษณ์เป็นเอกลักษณ์
แล้วก็เป็นต้นไม้ที่มีความจำเป็นต้นไม้เก่าแก่นะฮะ
โดยนายอาพรรักษาการศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดน่านก็บอกว่า
กำลังทำเรื่องอุโมงต้นไม้แล้วก็ส่งไปยังกระทรวงมหาดไทย
เพื่อให้รับทราบถึงเรื่องต่างและจะได้ดำเนินการแก้ไขต่อไป
โดยทางกลุ่มที่คัดค้านและกลุ่มที่เห็นด้วย
ก็ได้ยื่นเอกสารเข้ามาเพื่อให้ศูนย์นำรงธรรมรับเรื่องไว้พิจารณานะครับ
ขณะเดียวกันมีการบอกว่าหากนำสายไฟฟ้าลงดินนั้น
ก็ต้องใช้งบประมาณดีกว่า ห้าร้อย ล้านบาทนะครับ